วันนี้เป็นวันที่สามนะครับที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงดำเนินพระกรณียกิจในประเทศไทย
ครับก่อนที่พระองค์จะเสด็จต่อไปยังญี่ปุ่นในวันพรุ่งนี้

อาสนวิหารอสัมชันบางรักวันนี้ยิ่งใหญ่สวยงาม
และมีความหมายอย่างมากสำหรับคริสตศาสนิกชน
เพราะที่นี่เป็นสถานที่ประกอบพิธีบูชาขอบพระคุณ
หรือพิธีมิซาสำหรับเยาวชน
โดยมีสมเด็จพระสันตปาปาฟรังซิส
ประมุขแห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิก
เสด็จเข้าร่วมพิธีท่ามกลางเยาวชน
ซึ่งคริสตจักรถือว่าพวกเขาและเธอเหล่านี้
เป็นทั้งปัจจุบันและอนาคตของมนุษยชาติ
ดิฉันอยู่ภายในอาสนวิหารอัสสัมชันบางรัก
ที่มีความงดงามเป็นอย่างมาก
โดยเมื่อสักครู่นี้ได้เกิดภาพความประทับใจขึ้น
เมื่อสมเด็จพระสันตปาปาฟรานซิส
เสด็จมาประกอบพิธีมิซาที่อาศนวิหารแห่งนี้
แม้จะมีผู้เข้าร่วมจำนวนมาก
แต่คริสตศาสนิกชนทุกคนก็ได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียม

โดยเฉพาะช่วงรับขนมปังศักดิ์สิทธิ์และเหล้าอังุ่น
ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซู
ความปลื้มปิติยังเกิดขึ้นกับคริสตศาสนิกชนหลังจบ
พิธีที่สมเด็จพระสันตปาปาเสด็จลงมามีพระปฏิสันถาร
กอดและทรงให้โอกาสประชาชนได้เอื้อมมือจับพระหัตถ์ของพระองค์อย่างใกล้ชิด
ในวันนี้สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสได้เสด็จไปยังจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ซึ่งพระองค์ทรงปราธกถาโดยรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเยือนกรุงโลมเมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีก่อน
และพระองค์ได้เสด็จเข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ สิบสาม
ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่มีประมุขของรัฐที่ไม่ใช่คริสตศาสนิกชนเยือนนครรัฐวาติกัน
ในการปาฐกถาครั้งนี้ พระองค์ทรงย้ำถึงความสำคัญที่มนุษยชาติต้องยืนหยัดปกป้องสิทธิ เสรีภาพ และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
และเป็นอีกครั้งที่พระองค์ทรงย้ำถึงปัญหาการค้ามนุษย์
ซึ่งเป็นเรื่องที่พระองค์ทรงกล่าวหลายครั้งตลอดการเดินทางเยือนประเทศไทย
ส่วนในช่วงเช้าพระองค์ได้เสด็จไปยังโบสถ์นักบุญเปโตรจังหวัดนครปฐม
แม้อากาศจะร้อนแต่พระองค์ก็ประทับรถโป๊ปโมบิลเข้ามาภายในวัด
กลางประชาชนกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คน
โดยหนึ่งในชาวอเมริกันที่มารอรับเสด็จ
ระบุว่าเขารู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก
โดยเป็นชาวอเมริกันใส่เหมือนหมด

หรอกเจอคนเขาในพื้นที่ชั้นกาวนี้

ผมรู้ว่าจะเจอกลับทุนที่ลูกน้ำ

ก่อนที่พระองค์จะเสด็จไปยังกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
และจัดพิธีบูชาขอพระคุณที่สนามกีฬาโตเกียวโดมของกรุงโตเกียวในวันจันทร์นี้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ไปดูเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นที่อินเดียนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งได้แอบปลอมตัวเป็นนักบินนะครับของสายการบินดังแห่งหนึ่งเพื่อหวังจะได้ขึ้นเครื่องไปนั่งบนที่นั่ง First Class แล้วก็ไม่ต้องต่อแถวในการขึ้นเครื่องบินครับนี่เป็นหนุ่มอินเดียวัย สี่สิบแปด ปีนะครับเขาแต่งตัวเป็นนักบินแบบนี้แล้วก็ถูกจับนะครับ โดยแต่งตัวเป็นนักบินของสายการบินลุฟฮันซ่าสายการบินขนาดใหญ่ในยุโรป
เพื่อต้องการจะขึ้นไปนั่งในที่นั่ง First Class แล้วก็ลัดคิวในการตรวจรักษาความปลอดภัยของท่าอากาศยานนานาชาติอินทิราคานธีในนครเดลี แผนของชายวัย สี่สิบแปด ปีคนนี้เกือบได้ผลนะครับเขาสามารถผ่านจุดตรวจในสนามบินมาได้ แผนของเขาก็ไม่สำเร็จก็เพราะว่าผู้ก่อเหตุนั้นถูกสกัดไม่ให้ขึ้นเครื่องบินของสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบินจากนครเดลี
ไปยังนครโกลกาตาในประเทศอินเดีย โดยสายการบินแอร์เอเชียได้เรียกพนักงานลุฟฮันซ่ามายืนยันตัวตน เมื่อทางสายการบินไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ ชายวัย สี่สิบแปด ปีคนนี้ก็เลยถูกจับตัวส่งตำรวจ
ตำรวจอินเดียเปิดเผยว่าคนร้ายคนนี้ก่อเหตุแบบนี้มาแล้วหลายครั้งนะครับเจ้าหน้าที่
ให้มีความผิดจริง จะถูกปรับเงินแล้วก็โทษจำคุกเป็นเวลาหนึ่งปี